เรื่องของการปราบรามยาเสพติดเมื่อวานนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่สามหน่วยงานส่วนที่กำลังกันค่ะ
เข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ของกลางเป็นจำนวนมากนะคะ
เป็นจำนวนมากนี่คือยาบ้าสี่ล้านเมตรด้วยกันค่ะ
นอกจากนี้ก็มีเคตามีนด้วยมีไอซ์ด้วยและมีเฮโรอีนอีกด้วยค่ะ

ตำรวจปราบรามยาเสพติดพร้อมด้วยตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้า
และเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบรามยาเสพติด
ส่วนที่กำลังเข้าตรวจค้นบ้านพักสองชั้นในซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะคะ
โดยจากการเข้าไปตรวจค้นพบยาบ้ากว่า สี่ ล้านเมตร

เฮโรอีนอีกสี่กิโลกรัมค่ะ
ทั้งหมดถูกเก็บไว้ในรังบรรจุพันธุ์แบบมิดชิด
หมายเลขทะเบียนครคังสรศรี๕
และจับกลุ่มตัวคนสำคัญนะคะอยู่ในบ้านค่ะ
คือนายเทียรพงศ์สวนแย้มอายุยี่สิบเจ็ดปี

กำลังจะนำยาเสพติดออกไปกระจายให้กับเครือข่ายในพื้นที่ด้วย
พลตำรวจตรีวุฒิพงศ์เพชรกำเนิด
ผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เชื่อว่ายาเสพติดเหล่านี้ถูกขนมาจากทางชายแดนภาคเหนือ

เพื่อที่จะรอกระจายออกไปยังพื้นที่ต่าง
โดยมีการดัดแปลงสภาพรถก็คือรถยนต์
เอาไว้บรรทุกยาเสพติดโดยเฉพาะค่ะ
เป็นเครือข่ายจากทางเหนือนะฮะทางเหนือ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่ที่เราออกหมายจับไว้แล้วเราตามอยู่นะครับ

แล้วก็นำออกลำเลียงออกไปยังจุดต่าง

สอบสวนเจ้าของบ้านก็คือนายเทียรพงศ์เนี่ยนะคะ
ให้การรับสารภาพบอกว่าเช่าบ้านหลังนี้เก้าเดือนแล้ว
ใช้เป็นที่พักยาเสพติดก่อนที่จะนำยาเสพติดไปส่งให้กับผู้ซื้อ

ได้ค่าจ้างนะคะเป็นหลักแสนทำมาแล้วห้าครั้ง
โดยตำรวจอยู่ระหว่างขยายผลเครือข่ายผู้ร่วมขบวนการ
ก็คือผู้ให้เช่าบ้านรวมทั้ง
ยังต้องไปตรวจสอบข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือของนายเทียรพงศ
เพื่อที่จะหาข้อมูลเชื่อมโยงไปถึงผู้กระทำความผิดคนอื่น
ขณะที่มูลค่าของกลางหลายร้อยล้านบาทค่ะ
ยาบ้าสี่ล้านเม็ดมีไอซ์มีเฮโรอีนครบเลยค่ะ